ได้มีการแชร์เรื่องราวของวัยรุ่นที่มีปัญหากันเรื่องของโกงรหัสเกมในโทรศัพท์มือถือ
สุดท้ายเนี่ยมีเด็กนักเรียนชั้นมสามนะคะอายุสิบห้าปี
ถูกแทงนะคะเอาคัตเตอร์เนี่ยมาแทงจนน้องเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วทางฝั่งผู้ก่อเหตุยังโทรไปข่มขู่ด้วยนะคะบอกว่าให้ถอนแจ้งความ
เรามีคลิปเสียงเรื่องของการข่มขู่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ
กูไม่เตะหน้ามึงนะก็ดีแค่ไหนแล้ว กูกะว่ามึงหลับเลยแต่กูห้ามน้องกูเนี่ยบอกไอ้บิ๊กพอแล้วมันช้ำแล้ว ไม่งั้นมึง กูว่าได้หลับคาตีนพวกกูจริงๆอะกูบอกให้แต่กูไม่ได้เก่งกับเด็กนะแต่กูไม่ได้เข้ามั่วกูจิ๊กโก๋พอ รูปหล่อคำพูดคำจาไม่เฟี้ยวแล้วปากดีระวังปากแตกนะ
รูปหล่อเข้าใจปะ นี่ค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางผู้กำกับการสอนอบุพาราม
บอกว่าจากการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นกลางดึก
พฤศจิกายนข้างสำนักงานเทศกิจที่เขตธนบุรี
กรุงเทพคนเจ็บขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะในเออายุเพิ่งสิบห้าเรียน
อยู่ชั้นมสามถูกคัตเตอร์แทงอะค่ะก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลตากศิลป
แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน
จากการสอบปากคำพยานก็ได้ข้อมูลมาว่าคือทางน้องผู้เสียหายเนี่ย
ถูกในบิ๊กคู่กรณีขอยืมพาสเวิร์ดเกมมือถือไปเล่น
แต่กลายเป็นว่าถูกทำร้าย ในกันนามสมมุติอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นพยานและเป็นรุ่นพี่ของน้องผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนเรียกให้เข้าไปหา
พอเข้าไปหาปุ๊บ คู่กรณีเข้ามาต่อยหน้าน้องเลยนะคะ
ตัวในกันนามสมมุติคนนี้โตกว่าเนอะตัวเองอายุยี่สิบเอ็ดก็เลยเข้าไปห้าม
แทงน้องผู้เสียหายที่ใต้ราวนมซ้ายคือเหมือนกับ

กรีดเป็นทางยาวเลยห้าเซน
เพื่อนในกลุ่มของผู้ก่อเหตุก็เข้ามาห้ามค่ะ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับปลื้มนะฮะที่เป็นคนเจ็บนะครับ
ปลื้มบอกว่ารู้จักกับบิ๊ก

ไปนั่งเล่นแถวริมน้ำสำนักงานเทศกิจด้วยกัน
จากนั้นตุลาคมบิ๊กเนี่ยโกงรหัสการเล่นเกม
มูลค่าไอเทมที่สะสมเอาไว้ประมาณแปดร้อยบาท
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรคิดว่าเออพลาดไปเอง
ก็ไปเตือนรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงว่าอย่าไปสนิทกับบิ๊กมาก
เพราะว่าบิ๊กเนี่ยโกงเกม
ด้วยความหวังดีของรุ่นพี่ผู้หญิง
รุ่นพี่ผู้หญิงก็ไปคุยกับบิ๊ก
บอกว่าเออยังไงก็ดีกันเถอะอย่าโกรธกันเลย
นี่ฮะนี่บิ๊กนะฮะทำให้บิ๊กเนี่ย เขาก็ไม่พอใจ
เขาบอกเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้เอารหัสเกมไป
แล้วก็โมโหคิดว่าปลื้มเนี่ยไปพูดทำให้เขาเสียหาย
จนคืนยี่สิบหกพฤศจิกายนตีหนึ่งกลับจากดูพลุ เห็นบิ๊กเล่นอยู่กับเพื่อนสี่คนนั่งเล่นกันอยู่
แล้วบิ๊กก็เรียกให้เขาหยุดนะฮะแล้วก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับเพื่อนในกลุ่ม
แล้วก็มาต่อยเขาแล้วบอกว่าขอแผลหนึ่งพร้อมกับเอาคัตเตอร์เนี่ยมาแทงด้วย
ตอนที่เขาพยายามต่อยผมผมก็บอกพี่ผมขอโทษผมไม่ทำแล้วพี่
ไม่มีครับผมไม่ได้ยุ่งอะไรเขาผมพยายามไม่เจอเขาเลยครับ
โทรมาขู่ให้ผมถอนคดีอะไรอย่างนี้
พี่ผมที่อยู่ตรงนั้นด้วยเขาก็เหมือนแบบ
ความบ้าอะไรอย่างนี้เขาก็เหมือนขึ้นเสียง
ฝั่งนู้นเขาก็ไม่พอใจเขาก็เหมือนเขาบอกว่า

อ่าเราไปที่บ้านของบิ๊กก็ไม่เจอบิ๊กนะ

วันเข้าบ้านตีสามตีสี่เหมือนกัน